ท่านผู้ชมครับ มาดูเรื่องนี้ฮะเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับแถวชายหาดบางแสนนะฮะร้านอาหารเขาก็เยอะแถวนั้นนะกลางค่ำกลางคืนก็ยังขายอยู่นิ้วจิ้มจุ่มตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อคืนนี้ปรากฏว่ามีการยิงกันจนแทบตายเกิดขึ้น สืบเนื่องมาจากเรื่องของราคาอาหารในร้านนะครับ
เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับในท้องที่ของสภแสนสุขนะครับชายหาดบางแสนนะฮะคนที่ถูกยิงจนบาดเจ็บชื่อว่านายอิทธิพัฒน์บุรกิจพาณิชย์อายุยี่สิบแปดเขาเป็นนักธุรกิจออนไลน์ถูกยิงที่แขนที่เข่านะรวมสามนัดนะครับ เจ้าของร้านบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนค่ำๆนะมีลูกค้าในร้านอยู่ สามสี่ โต๊ะร้านจิ้มจุ่มร้านเนี้ยนะ
ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชาย สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะครับ สั่งอาหารกินสั่งเหล้าดื่ม อ่าดื่มแล้วก็โวยวายนะจนแบบโอ้โหบอกว่าค่าอาหารทำไมมันแพงจังค่าล่งค่าเหล้ามันแพงผิดปกติไหมเนี่ย มากินตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะแต่ช่วงดึกๆเนี่ย มีค่ะ นายอิทธิพัฒน์ผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาก็มานั่งอยู่ด้วยเขาก็นั่งโต๊ะข้างๆนะ
บอยไม้พอพานเก้าห้าแปดแปดปราจีนบุรี

ไม่รู้ว่าจะตรวจสอบหรอ
ตอนนี้คนเจ็บนายอิทธิพัฒน์ยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ซึ่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปทางโทรศัพท์
โทรไปหาเขาบอกว่าขณะเกิดเหตุ

ก่อเหตุโวยวายบ่นว่าค่าเหล้าค่าอาหารที่ร้านแพงแล้วทำท่าเหมือนกับจะไม่ยอมจ่ายเงิน อันนี้คือคนเจ็บนะฮะ
ที่โวยวายเนี่ยคือเหมือนกับจะไม่ยอมจ่ายเงินก็เลยรู้สึกเห็นใจเจ้าของร้านเพราะว่าเขาก็ไปกินร้านนี้เป็นประจำ ก็เลยช่วยพูดออกไปประมาณว่าราคามันไม่แพงหรอกครับมันก็ปกติมันก็ราคานี้นี่แหละ
นี่เท่านั้นแหละไอ้นี่มันขึ้นเลยฮะบอกว่าอย่ามายุ่งเรื่องของเขาแล้วก็มีปากเสียงกันก่อนที่คนก่อเหตุจะหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่นะโดยเป็นการถือปืนแบบจับปืนสองมือแล้วเล็งใส่มาที่ตัวเขาเลยนะฮะลั่นไกลออกมาทั้งหมดเนี่ย๔นัดนัดแรกไม่โดนแต่นัดอื่นเข้าหมดเลยครับเข้าหัวเข่าซ้าย
ขาซ้ายและแขนซ้าย ทั้งทั้งที่ตอนนั้นนาย
พิพัฒน์บอกว่าเขายกมือไหว้ร้องขอชีวิตแล้ว แต่มันก็ไม่ยอมนะ
บอกว่าโอ๊ย

เขาเลยชนผมบอกว่าผมมาไม่ยุ่งอะไร

นี่ฮะปัญหามันก็เริ่มต้นจากพกปืน ค่ะ
มากินเหล้า เมาแล้วก็โวยวายเนี่ยครับ
นายชิศนุพงศ์สมจิตอายุสี่สิบเจ็ดนะครับที่เป็นคนก่อเหตุเป็นผู้ต้องหานะครับ
ตอนนี้ ไปมอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ สพแสนศุกร์ถูกแจ้งสามข้อหา
คือพยายามฆ่าเรื่องของการพกพาอาวุธปืนแล้วก็เรื่องของการยิงปืน
นายชิศนุพงศ์เขาภาคเศษนะคือรับครึ่งหนึ่งไม่รับครึ่งหนึ่ง
นี่คนนี้ครับท่านผู้ชมครับ บอกว่า เขาขอรับสารภาพเพียงสองข้อหา
ก็คือเรื่องของพกพาอาวุธปืนกับยิงปืนแต่ปฏิเสธข้อหาพยายามฆ่า
พนักงานสอบสวนก็ดำเนินคดีไปตามขั้นตอนนะฮะ เขาชกผมก่อน ผมก็มีโอกาสสู้เขาหรอก ต้องต้องขอโทษน้องเขาด้วยที่ผมทำไป ยืนยันว่าเป็นการ

นี่โดนโดนเขาโดนเขาชกครับ

น่าจะโดนของแข็งครับเพราะว่า มันต้องไปเอ็กซาเรย์ครับ

คือระหว่างนั้นคือกำลังจะเปิดประตูรถ

อีกฝั่งหนึ่งเมาไหมครับพี่เก

ผมยิงป้องกันตัวแล้วผมนี่เห็นไหม

เอาจริงแล้วอะทีมข่าวของเราก็ไปคุย
กับเพื่อนร่วมงานของนายชิสนุพงศ์ค่ะ

มันหนังคนละม้วนกับที่เป็นข่าวเลย

กินเหล้ายี่ห้อนี้ราคาก็แค่สามร้อยกว่าบาท

คิดราคาสี่ร้อยกว่าบาท
ก็เลยถามออกไปว่าทำไมราคาแพงจัง
ก็แค่สงสัยเท่านั้นไม่ได้ฉุนเฉียว

พอรู้ราคาก็จ่ายเงินตามปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางร้านเลย
ที่มีปัญหากับกลุ่มของนายอิทธิพัฒน์ก็เพราะว่า
ถูกกลุ่มของนายอิทธิพัฒน์ผู้จาหาเรื่องก่อน
ก็เลยทะเลาะกันจากนั้นเนี่ยนายชิสนุพงศ์ก็เลยไปหยิบปืนพกในรถ
เหน็บเอาไว้ที่เอวเพราะกลัวว่าจะถูกทำร้าย
เน็บขู่เอาไว้เฉยเพราะอีกฝ่ายมากันหลายคนตัวเองมาคนเดียว ครับ
พอกินเสร็จเนี่ยก็จ่ายเงินเรียบร้อยนะกำลังจะเดินกลับไปที่รถ
คนในกลุ่มของนายอิทธิพัฒน์เข้ามาทำร้ายนายชิสนุพงศ์ก่อน
ตีเข้าที่หลังตีเข้าที่บ่าจนล้มลง
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีอาวุธอะไรบ้างนายชิสนุพงศ์ก็เลยเอาปืนที่เหน็บเอวเอาไว้อะ

ใช่เขาบอกครั้งแรกเนี่ยยิงขู่ลงพื้นด้วย

ส่วนอีกครั้งยิงไปที่ขาของนายอิทธิพัฒน์
แต่ฝ่ายนึกบอกเขาโดน๔นะไม่ออกนัดนึง
ทำไมแพงจังคุณก็ต้องถามได้มันเป็นสิทธิ์ของผู้บริโภค อ่าแล้วเขาก็จ่ายเงิน แล้วคนที่ หนุ่มขับรถเบนซ์หรืออะไรเนี่ยคือคุณมากับแฟนคุณคุณทานอยู่โต๊ะคุณเขาไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับคุณแล้วเขาก็ไม่ได้ทะเลาะกับเจ้าของ
ร้านเขาก็แค่ถาม

ว่าถ้าเป็นทุกคนจะยอมให้เขาตี

ทุกคนก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวเพียงแต่ว่า
เขาเขาอาจจะแบบเขาก็ผิดในส่วนที่ว่าเขาใช้อาวุธปืน
ไม่ได้ว่าไม่เห็นใจทางฝั่งคนเจ็บนะคะ
เห็นใจฝั่งคนเจ็บแต่อยากให้มองเรื่องความเป็นจริงว่า
ถ้าคุณไม่ไปยุ่งกับคนอื่นมันก็ไม่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
เพื่อนเขาก็ บอกแทนนายชิศนุพงศ์
ผู้ที่เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะนะ

มามอบตัวกับตำรวจเองเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ค่ะ
ข้อมูลไม่ตรงกันนะฮะก็ต้องให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนกันต่อไป